ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้กับเรือโดยสารคลองแสนแสบเนี่ย
ทำให้เรือนั้นอาจจะมีส่วนทำให้เรือระเบิด
ไม่มั่นใจว่าแล้วที่ใช้อยู่กับรถยนต์
หรือแก๊สแบบอื่นที่ใช้อยู่

รวมทั้งสาเหตุของการระเบิดของเรือโดยสารคลองแสนแสบเมื่อเช้านี้

กับผู้อำนวยการสำนักความปลอดภัยธุรกิจก๊าซธรรมชาติ

คุณถวัลย์ ธนกิจเจริญพัฒน์ครับ
สวัสดีครับท่านผอครับ ท่านผอครับ สวัสดี ค่ะ ครับ สวัสดีครับ
ทำความเข้าใจก่อน แอล เอ็น จี เอ็น จี วี แอล พี จี แต่ละอย่างนี้มันคืออะไรมันเหมือนมันต่างกันยังไงครับท่าน
เอา แอล เอ็น จี ที่เกิดเหตุวันนี้ก่อนนะครับครับ ค่
ไปลดอุณหภูมิมันลบหนึ่งร้อยหกสิบสององศาประมาณนั้นค่ะ

เหตุผลที่ทำให้เป็นของเหลวเพื่อ
จะสามารถทุบไปได้เยอะ
ในการบรรจุเพื่อได้ระยะทางวิ่งที่เยอะ

จาก แอล เอ็น จี ที่อยู่ในถังนะครับ พอออกมาก็จะมาผ่านหม้อต้มหรือผ่าน vaporizer

คือเรือครับครับเชิญครับ แอล พี จี นั้น ก็เป็นก๊าซปิโตรเลียมเหลว
ที่เอามาใช้เป็นเชื้อเพลิงเหมือนกันแต่ใน เรือยังไม่มีครับ ค่ะ
ณปัจจุบันนี้เป็นตัวโครงการนำร่องของปตทกับครอบครัวขนส่งฮะ

เกิดขึ้นในในโลกเนี่ยมันมีมานานแล้วครับ หลักการก็คือมันปลอดภัยเพียงพอแล้ว ค่ะ
สำหรับการที่จะเอามาใช้ เพียงแต่ว่าในหลักการของการติดตั้ง
ก็ต้องได้มาตรฐานสากลที่ยอมรับได้ นะครับ แล้วก็การบำรุงรักษา ค่ะ
หรือการทดสอบหรือการตรวจสอบก่อนการใช้งานเนี่ย
ถ้าไปเป็นตามมาตรฐานสากลแล้วยืนยันครับว่าปลอดภัยครับ
ทีนี้จากการที่ปตทร่วมกับทางบริษัทเรือ
เรื่องของการติดตั้งนี่คือทางปตทเข้าไปดูแลด้วยหรือเปล่าคะ

เนี่ยการติดตั้งเนี่ยเรือต้องผ่านการดูแลจากกรมเจ้าท่าครับ
ครับ ทางกรมเจ้าท่าเองผมคาดว่านะครับ
ในหลักการแล้วก็จะต้องมีวิศวกรมีผู้ตรวจสอบมีผู้ดูแลอยู่ครับ
ซึ่งถ้าในการติดตั้งที่ถูกต้องแล้วเนี่ย
กรมเจ้าท่าถึงจะออกใบอนุญาตครับ ค่ะ ค่ะ

คือผ่านการติดตั้งผ่านการตรวจสภาพจากกรมเจ้าท่า

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดเรือระเบิด

การประกอบอุปกรณ์พวกนี้ครับ
มันก็จะต้องมีจุดต่อต่าง
ในการเดินทางต่างเนี่ยมันอาจจะเกิดการขยับขยื่น ของระบบพวกนี้
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีโอกาส
ที่จะมีการลั่วไหลของก๊าซออกมา

มันต้องมีอัตราส่วนผสมกับอากาศนะฮะ

ต้องผสมพอเหมาะห้าส่วนถึงสิบห้าส่วนในร้อยส่วน

ซึ่งในกรณีนี้ถ้าหากมีการรั่วไหล

ครับ ก็อาจจะมีโอกาสที่อัตราส่วนผสมอยู่ในช่วง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอดี
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดประกายไฟขึ้น
ก็มีโอกาสที่จะลุกติดไฟครับ
ซึ่งหลักการลุกติดไฟก็จะแบบที่เห็นนะคือพึบเดียว
พอคะถ้างั้นขอถามเลยไปถึงเรื่องของระบบเชื้อเพลิง
เพราะว่าปัจจุบันนี้จะว่าเรือก็ดีรถยนต์ก็ดี
ติดทั้งสองระบบก็คือมีที่เป็นระบบน้ำมันดีเซล

อาจจะทำให้มีความเสี่ยงในการรั่วไหลมากขึ้นด้วยไหมคะ
คือในหลักการสากลนะฮะเขาติดตั้งกันมานานแล้ว
โอกาสที่มันรั่วไหลมันมันก็ก็เป็นไปได้ทุกรูปแบบ
การรั่วไหลเนี่ยเพราะฉะนั้นการการเฝ้าดูแล
หรือ การบำรุงรักษาถือว่ามีความสำคัญครับครับ
ความถี่แค่ไหนครับท่านต้องดูแลรักษาต้องคอยตรวจสอบต้องคอยหมั่นเช็ค

ไม่ทำให้เกิดการ์ดรั่วต่าง
ก็ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งาน
บ่อยมากๆเนี่ยใช่ไหมฮะสักหกเดือนครั้งก็ยังดี แต่โดยสภาพโดยทั่ว ค่ะ
ไปเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยกรมเจ้าท่าเองหรือกรมการขนส่ง
ทางบกเองอาจจะตรวจสภาพทุกปีครับผม ค่ะ ครับ ได้ครับ วันนี้พูด
คุยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านครับ สวัสดีครับ ท่านผู้อำนวย ครับ
การสำนักความปลอดภัยธุรกิจก๊าซธรรมชาติกรมธุรกิจพลังงาน
ครับท่านผอถวัลย์ธนกิจเจริญพัฒน์ หลักๆแล้วสากลใช้มานานแล้ว
แหละนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือหลักการติดตั้งต้องได้
คุณภาพ มี การบำรุงรักษาหมั่นตรวจสอบอยู่สม่ำเสมอ ครั้ง ใช่ ค่ะ
นี้ถ้าหากว่า แอล เอ็น จี มีส่วนทำให้เกิดการระเบิดสันนิษฐาน
ว่าอาจจะมาจากการรั่วไหล คือบางทีแล้วข้อต่อมันอาจจะมีหลุด
บ้างแล้วมันก็ทำให้เกิดการปะทุขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าได้
รับความร้อนหรือโดนเชื้อเพลิงก็ลุกพลึบขึ้นมาได้นั่นเองนะฮะ ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสันนิษฐานนะคะ ที่ก็ต้องรอความชัดเจนกันต่อไปค่ะ